ใครได้ยินได้ฟังก็สะเทือนใจทั้งนั้นนะฮะ
เรื่องราวของน้องสายฟ้าเด็กชายวัยหกขวบที่จังหวัดตราด
อยู่กับคุณแม่แม่แท้นี่แหละแล้วก็พ่อเลี้ยง

สุดท้ายถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายจนเสียชีวิต เอาศพเนี่ยทิ้งไว้ในรถที่จอดอยู่ที่หน้าบ้าน ค่ะ
พ่อเลี้ยงในสารภาพแล้วนะ ตัวแม่วันนี้เนี่ยบอกกับตำรวจเพิ่มเติมยอมรับว่าเคยทำร้ายลูกชายด้วย ค่ะ
ใช่แต่ใช้คำว่าเคยทำร้ายไม่ได้ร่วมทำร้ายร่างกายจนทำให้ลูกชายเสียชีวิต
บอกว่าเหตุการณ์นี้ไม่เกี่ยวใช่วันนี้มีพิธีฝังศพน้องสายฟ้าค่ะนะฮะ
เป็นมุสลิมนะครับก็หลังจากตรวจสอบชนะสูตรอะไรเรียบร้อยเนี่ย
ท่านผู้ชมไปดูภาพตอนที่พิธีฝังศพเสร็จเรียบร้อย

วิ่งไล่แทบจะรุมประชาธรรมแม่ของเด็กอะ
คือชาวบ้านเขาโกรธแค้นไงคะครับชาวบ้านเขาก็จะพูดในลักษณะที่ว่า
เห็นไหมล่ะไม่ใช่แค่พ่อเลี้ยงคนเดียวที่ทำร้ายน้อง อืม
แล้วอันนี้ต้องยอมรับว่าตั้งแต่วันที่เกิดเหตุวันแรกที่เจอศพน้องสายฟ้าเนี่ย
แม่ของน้องสายฟ้าซึ่งก็คือแม่แท้เนี่ย หรือแม้กระทั่งยายของน้องสายฟ้า
ทุกคนต่างบอกว่าพ่อเลี้ยงเนี่ยไม่เกี่ยวข้อง
มันเป็นเรื่องของศัยศาสตร์ถูกทำคุณสัยอะไรยังไงก็ว่ากันไป
อย่างนั้นสุดท้ายแล้วไม่ใช่นะฮะ
นี่ต้องรีบวิ่งกลับขึ้นรถนะครับ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเขาไล่ตามมาถึงรถเลยนะฮะ ชาวบ้านเขาก็มาด้วยความโกรธแค้นนะคะ
ครับ เขาสงสารเด็กกันนะคะน้องสายฟ้า ก็พยายามห้ามนะ
จะเปิดรถให้ได้ฮะ

คือชาวบ้านบอกว่าเห็นมานานแล้วล่ะที่น้องสายฟ้าเด็กชายวัยหกขวบเนี่ย
ต้องไปนอนในรถยนต์ของพ่อเลี้ยงที่จอดเอาไว้หน้าบ้าน
บาดแผลตามตัวของน้องสายฟ้าด้วยซ้ำ
แต่ตัวแม่ของเด็กกับพ่อเลี้ยงของเด็กบอกว่า
โอ๊ยสายฟ้าเนี่ยเขาถูกคุณสัย

แล้ววันนั้นเนี่ยพ่อเลี้ยงอ้างทีแรกอ้างนะบอก

แล้วน้องน่ารักน่าเอ็นดูอยู่ในวัยกำลังน่ารักอะค่ะ

ค่ะเนี่ยเห็นดวงตาน้องไหมคะ
ไม่แปลกใจที่ชาวบ้านเขาจะโกรธแค้นกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเด็ก

ยอมรับว่าคืนนั้นเนี่ย
โมโหน้องสายฟ้าที่งอแง
เลยจับเวียงแล้วหัวเด็กไปกระแทกกับตัวรถที่จอดอยู่หน้าบ้าน
ก็เลยจับนอนทิ้งเอาไว้ในรถ

คือน้องบาดเจ็บอะค่ะแต่ทิ้งน้องเอาไว้ในรถจนเสียชีวิต
เช้ามาดูบอกอ้าวเห็นเสียชีวิตแล้วเลือดออกปากออกจมูก
อุ้มศพเข้าบ้านแล้วก็ไปแจ้งผู้นำชุมชนประมาณว่า
เด็กเสียชีวิตเองตำรวจเขาไม่ยอมนะฮะ
เขาบอกโอ้โหร่องรอยผิดปกติมันหลายอย่าง

และยังมีเรื่องของแขนขาที่เคยหักผิดรูป
เคยหักแล้วไม่พาไปหาหมอจนจนมันแผลหายเอง
แต่ว่าบิดเบี้ยวหมดแล้วอะค่ะ

ช่วงที่ฝังศพน้องเสร็จนะ

แต่ดูความคืบหน้าทางคดีในวันนี้ก่อน
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุทำร้ายน้องสายฟ้าจนเสียชีวิต
คือนายปัญญาชัยเชียงเอมอายุสี่สิบห้าปี
นี่ฮะวันนี้สพแหลมงอบ
คุมตัวไปฝากขังที่ศาลนะครับ
หลังจากเมื่อวานพาไปชี้จกชี้จุดเรียบร้อยแล้ว
นายปัญญาชัยเชียงเอมวัยสี่สิบห้าปี
พ่อเลี้ยงของน้องสายฟ้าถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายนะครับ
และข้อหาเสพยาเสพติดด้วยนะฮะ
สพแหลมงอบวันนี้คุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดตราดนะครับ
หลังจากสารภาพว่าได้ใช้กำลังทุบตี
แล้วก็ทำร้ายน้องสายฟ้าจับเวียงนะจนศีรษะเนี่ยไปกระแทกกับตัวรถที่จอดอยู่หน้าบ้าน
จนเสียชีวิต แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยจับเขา ทิ้งเอาไว้ในรถนะ
เช้ามาดูเนี่ยเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านพักในบ้านแหลมทองหลางตำบลแหลมงอบอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกคืนวันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมา มาเจอศพก็เช้าสองมกราคม
คือแม่ของเด็กเนี่ยคือนางนารินรัฐอายุสามสิบเจ็ดปีนะภรรยาของนายปัญญา
นายปัญญานี่เป็นสามีใหม่เป็นพ่อเลี้ยงของน้องสายฟ้า
ก็พยายามถูกเค้นสอบสอบถามว่ามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ ค่ะ
แต่ก็ไม่ให้ข้อมูลอะไรนะครับเนี่ยนักข่าวพยายามถามนายปัญญาว่า
แม่ของเด็กเขาเกี่ยวข้องด้วยไหมการทำร้ายน้องสายฟ้าในครั้งนี้จนเสียชีวิต
นายปัญญาไม่ตอบนะครับนี่ฮะอันนี้ก็เป็นเสียงของผู้ต้องหานะ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลนะครับ
แต่เมื่อคืนนี้พนักงานสอบสวนสพแหลมงอบบอกว่า
เค้นสอบนายปัญญาอีกรอบนึง นายปัญญาเนี่ย
ซัดทอดว่านางรินรัฐภรรยาแม่แท้ของน้องสายฟ้า
เคยทำร้ายน้องสายฟ้าด้วย บอกว่าเคยทำร้ายนะฮะ
วันนี้ก็เลยต้อง เอาตัวมาสอบกันอีกรอบนึงนะครับ
ซึ่งตำรวจบอกว่าจากการสอบปากคำแม่ของน้องสายฟ้า
นางนารินรัฐยอมรับสารภาพว่าเคยทำร้ายร่างกายลูกชายจริง
แต่เป็นการเคยทำร้ายร่างกายไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในครั้งนี้
เคยใช้ไม้แขวนเสื้อที่เป็นไม้แขวนเสื้อแบบไม้
ตีน้องสายฟ้าจนไม้แขวนเสื้อเนี่ยหัก
แล้วเมื่อสองทุ่มนะสองทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
ตำรวจก็เลยนำตัวแม่ของน้องสายฟ้าเนี่ยไปชี้จุด
จุดไหนบ้างที่ที่ว่าเคยตีน้องแล้วเอาไม้แขวนเสื้อที่หักไปทิ้งเนี่ย
นางนารินัทก็พาไปชี้จุดนะฮะเป็นถังขยะทรงกลมสีน้ำเงินนะครับ
ถังขนาดสองร้อยลิตรอยู่แถวรถเก่งนั่นแหละ
แถวรถเก๋งที่จอดอยู่หน้าบ้านที่เจอศพน้องสายฟ้านี่ฮะ
พอเอาของออกมาดูเนี่ย โอ้โหเนี่ยฮะ ตรงนี้ชาวบ้านเขาถ่ายคลิปไว้ได้นะครับทุกผู้ชมครับ
ไม่ใช่มัน ผ้าคลุมหัวเห็นไหม เห็นผ้าคลุมหัวสีขาวสีดำแล้วมีรอยวงกลมวงกลมเยอะๆไหม ลงไปแล้ว
ถ้าพูดถึงทำให้หัวแตกได้ไอ้นี่ก็ทำได้นะมันเบาเนี่ย ไม่นี่เหรอ ได้
ยาติด
เขาถ่ายกันเอง เราไม่เห็นเลย ทำไม่ได้ดีขนาดนั้น

ว่าคนที่ทำร้ายน้องสายฟ้าเนี่ยมีคนเดียวคือพ่อเลี้ยงจริงหรือเปล่า
รื้อค้นตรงนี้มันสำคัญ ใช่
ไปดูว่ามันมีอาวุธอะไรที่เคยทำร้ายน้องทิ้งเอาไว้ตรงนี้บ้าง
เขาบอกเคยใช้ไม้แขวนเสื้อแบบไม้เนี่ยตีน้องสายฟ้าจนหัก
แต่เคยทำ เขาบอกว่าเคยทำ
ไม่ใช่เหตุการณ์ครั้งล่าสุดที่เด็กเสียชีวิต
แต่พอรื้อไปแล้วเนี่ยมีขยะถุงหนึ่งมีไม้แขวนเสื้อที่ทำจากไม้นะ
ซึ่งมันก็เป็นไม้แบบหนาหนาหน่อยถูกทิ้งเอาไว้อันหนึ่งนะฮะ
เป็นลักษณะเป็นท่อนนะฮะ แล้วมันหักแล้วด้วย
เพราะฉะนั้นเออมันทิ้งในคืนวันนั้นเมื่อ
เนี่ยมันนานมาแล้ว เคยทำมานานแล้ว ค่ะ
แต่ทำไมเพิ่งมาทิ้งอยู่ในถังขยะหน้าบ้านอยู่ตรงนี้
อันนี้ก็ต้องไปไล่ต่อนะ นางนริรัตน์เนี่ยยอมรับว่า ใช่
อันนี้เป็นไม้แขวนเสื้อที่เธอเอามาทิ้งในถังขยะเองนะ
ถามว่าอีกส่วนหนึ่งที่หักเอาไปไหนอะเธอบอก
เธอเอาไปทิ้งโยนลงน้ำทะเลหลังบ้าน

ใช่ โอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
เราได้คลิปวีดีโออีกคลิปหนึ่ง
นางนารินรัฐแม่ของน้องสายฟ้านี่
ท่านผู้ชมครับที่เห็นกอดอยู่เนี่ย
เสื้อดำนั่นคือนายปัญญานะ
พ่อเลี้ยงน้องสายฟ้า กอดร่ำลากัน
ก่อนที่ตำรวจจะมาคุมตัวไป
นางนารินรัฐเนี่ยอุ้มลูกน้อยวัยสิบเอ็ดเดือนอยู่ในอกด้วย

แล้วก็เหมือนกับกระซิบ หรือว่าบอกอะไรกับนายปัญญา

ตำรวจก็ต้องมาบอกบอกว่าเอาละ
เขาสารภาพแล้วก็ต้องให้เขาไปรับโทษตามกฎหมาย
คือกอดกันอยู่สักสองนาทีได้อะ
ไปเข้าห้องขัง โอเคนะ ก็บอกเขา
จะเลี้ยงลูกไว้รอ ไปสัญญา

เมื่อวานนี้นายปัญญายอมรับสารภาพกับตำรวจนะครับ

เที่ยงคืนของคืนวันที่หนึ่งมกราคม
ตอนนั้นนายปัญญาอ้างว่าจะออกไปตักปู
แล้วน้องสายฟ้าลูกเลี้ยงวัยหกขวบนะครับ
ร้องไห้นะจะตามไปด้วยก็เลยรำคาญ
เลยจับน้องสายฟ้าเนี่ยเวียง

น้องสายฟ้าไปกระแทกกับประตูรถเก๋งพอดี

ยังใช้มือใช้ศอกนะครับ
ชกไปต่อยน้องสายฟ้าจนแน่นิ่งไปอีก

นายปัญญาอ้างว่าโมโหที่น้องสายฟ้ารบเร้าจะไปจับปูด้วย

ก็เลยอุ้มไปนอนในรถ

ไปนอนในเบาะในรถแล้วก็ทิ้งเอาไว้
เที่ยงคืนนะหนึ่งมกราคมนะ
มาดูอีกทีนึงคือเก้าโมงเช้า

นายปัญญาเนี่ยบอกว่าน้องสายฟ้านอนเสียชีวิต
อยู่ในรถเก่งที่จอดอยู่หน้าบ้าน
หลังจากแจ้งเจิ้งผู้นำชุมชนตำรวจก็มาดู
ปรากฏว่าเขาอุ้มน้องสายฟ้ามาแล้วนะศพเนี่ย
มาวางในบ้านแต่ลักษณะมันมีเลือดออกปากออกจมูก
ก็เลยต้องขอศพเนี่ยไปชนะสูตรนะฮะ

บอกว่าอย่างนี้มันไม่ใช่เด็กนอนตายเฉยแล้ว
มันมีความผิดปกติต้องเอาไปชนะสูตร
สุดท้ายพอเอาไปชนะสูตรเนี่ย

พบว่าน้องสายฟ้าเสียชีวิตมาแล้ว

ก่อนจะมีคนมาพบศพตอนเช้าวันที่สองมกราคม
นั่นแสดงว่าเด็กเนี่ยจะต้องถูกอะไรบางอย่าง

จะเห็นได้ชัดเจนว่ามีร่องรอยการถูกทำร้าย
ที่ไทยทอยของกระโหลกมีรอยเว้า
แล้วก็เป็นรอยยุบเข้าไปถึงข้างใน
ก็อย่างที่นายปัญญาสารภาพตอนหลังอะว่าจับเขาเหวี่ยงไปจับ
น้องสายฟ้าเหวี่ยงไปแล้วไปกระแทกกับประตูรถ คือสภาพภาย
นอกบริเวณท้ายทอยของน้องสายฟ้าเนี่ยอาจจะดูเป็นรอยบาด
ว่าในกระโหลกเนี่ยมีรอยร้าวที่ลึกมากพอสมควรนะฮะ นอกจากที่
ศพของน้องสายฟ้า พบว่ากระดูกแขนเนี่ยเคยหัก เมื่อสองเดือน
ก่อน ลักษณะแขนหัก จนแบบมันเริ่มหาย แต่ไม่ใช่รักษาหายนะ
ประสานเองจนมันผิดรูป หายเองปล่อยให้หายเองขาก็เหมือนกัน
นะครับขาทั้งสองข้างเหมือนกันเลยฮะเคยหัก หักจนมันประสาน
กันเองจนมันหายแต่ก็ผิดรูปนี่ทั้งขาทั้งแขนเลย โอ้โหคือ
ทีมข่าวของเราอะค่ะได้คุยกับชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นนะคะ
ชาวบ้านบอกเลยว่าโอ้โหเห็นไหมล่ะเดาไว้ไม่ผิดคาดไว้
ไม่ผิดจริงมันไม่ใช่แค่นายปัญญาคนเดียวที่ทำร้ายร่างกาย
น้อง แม่แท้ๆก็ทำร้ายร่างกายน้องสายฟ้าด้วย เพื่อนบ้านบอก
ว่าเขาสงสัยนะคะครับสงสัยว่านายปัญญารับสารภาพแทนภรรยา
หรือเปล่าอืมรับผิดชอบแทนภรรยาหรือเปล่ากลัวว่าจะไม่มีใคร
เลี้ยงลูกคนเล็กที่เกิดกับนายปัญญาหรือเปล่า กลัวว่าถ้าเกิด
พูดไปให้ข้อมูลไปเดี๋ยวภรรยาต้องถูกดำเนินคดีไปด้วย
ติดคุกไปด้วยอันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตของเพื่อนบ้านนะ
เมื่อคืนนี้นะคะแม่ของนายปัญญาก็ออกมาให้ข้อมูลกับชาวบ้าน
บอกว่าเห็นแม่เด็กอะตีเด็กเกือบทุกวันเลย แต่กลับให้
สัมภาษณ์สื่อว่าไม่เคยมีใครทำร้ายน้องสายฟ้างงไหมล่ะ
บอกเพื่อนบ้านว่าเออก็เห็นแหละว่าแม่น้องสายฟ้าทำร้าย
น้องแต่พอสื่อไปถามบอกไม่มีไม่มีใครทำร้ายน้อง
ครับ ตัวย่าเนี่ยรู้รู้ดี เพราะคนในบ้านไง เป็นไปได้ไหมว่าพ่อเขาอาจจะรับแทนผิด ใช่ ก็น่าจะอย่างนั้นเพราะเขาห่วงลูกเขาอีกคนนึงอะคนเล็กอะ ถ้าเกิดเขารับไปแม่
เขาก็ต้องอยู่ เลี้ยงไงใช่ป่ะถ้าเกิดแม่ไปอย่างเงี้ยใครจะเลี้ยง
ลูกเขาเขาก็ต้องคิดแบบนี้ แล้วตัวน้องสายฟ้าเองเขาก็
เราไม่สนิทเขาถึงขนาดนั้น แต่เพื่อนเพื่อน
เขาที่เคยได้ยินมาเขาบอกเวลาไปไหนไปดักปูบางบางครั้ง

คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราเดินทางไปที่บ้านแม่ของนาย
ปัญญาผู้ต้องหาชุดสืบสวนไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมด้วย
นะคะเพราะชุดสืบสวนเขาสงสัยว่า แม่ของนายปัญญาผู้ต้องหา ครับ
รู้เห็นเหตุการณ์ด้วยหรือเปล่า เพราะบ้านอยู่ติดกัน ก็ใช้
เวลาคุยอยู่สักประมาณสิบห้านาทีแต่ก็ไม่ได้มีการเชิญตัวไปสอบ
ปากคำที่โรงพักนะคะเป็นการไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมว่า
รู้เห็นเหตุการณ์อะไรด้วยไหมเนี่ย เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและ
ความมั่นคงของมนุษย์หรือพมจังหวัดตราดนำตัวลูกคน
เล็กค่ะลูกสาววัยสิบเอ็ดเดือนไปดูแลเรียบร้อยแล้วนะคะหลายคน
เป็นห่วงนะคะว่าตัวพ่อเลี้ยงคนนี้ก็ถูกดำเนินคดีเนาะส่วน
ตัวแม่ก็ถูกสอบปากคำ แล้วยังเหลือลูกอีกคนลูกคนเล็ก ครับ
ที่เกิดด้วยกันกับนายปัญญาเนี่ยจะยังไงพมเอาไปดูแล
นะคะพมดูแลอยู่เพราะว่าตัว ตัวแม่ก็ยังต้องสอบปากคำ
อย่างละเอียดเพิ่มเติม ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดให้ข้อมูลกับทีมข่าว
หลังไปสอบปากคำแม่ของน้องสายฟ้านะคะบอกว่าณเวลานี้ผู้ต้องหายังคนเดียว
คือนายปัญญาพ่อเลี้ยงผู้ต้องหายังเป็นคนนี้คนเดียวอยู่
ส่วนนางนารินรัฐแม่ของน้องสายฟ้าเขายอมรับว่าเคยใช้ไม้แขวนเสื้อตีน้อง
แต่เขาปฏิเสธว่าไม่ได้มีส่วนร่วมกับสามีในการทำร้ายร่างกายน้องสายฟ้า
จนเสียชีวิตในเหตุการณ์นี้ แต่ตำรวจบอกว่ารอก่อนครับ
รอผลชนสูตรศพของน้องอย่างละเอียดก่อน ต้องรออีกรอการสอบปากคำพยานเพิ่มอีก
นี่สอบปากคำพยานไปห้าสิบกว่าปากแล้วนะ เจ้าหน้าที่บอกว่า
ก็จะต้องติดต่อพ่อแท้ของน้องสายฟ้าด้วยค่ะ เป็นชาวอินเดียนะคะ ครับ
ตอนนี้ติดต่อได้เรียบร้อยแล้ว ผู้เป็นพ่อจะรู้สึกอย่างไรเนี่ยโอ้โหอืม ครับ
พรุ่งนี้นะคะผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะมาประชุมความคืบ
ถึงขั้นคนในบ้านของแม่ของน้องสายฟ้าหรือว่า
พ่อเลี้ยงเนี่ย อ้างว่าถูกพ่อแท้ที่เลิกกันไปกับแม่เด็กเนี่ย

เตะไปต่อยเขาอีกแล้วจับขังเอาไว้ในรถนะฮะ
และน้องสายฟ้าเป็นเด็กที่หน้าตาน่ารักมากนะคะ
แต่ด้วยความเป็นเด็กเราต้องเซ็นเซอร์หน้านะต้องเบลอภาพ
แต่เราทีมข่าวอย่างนี้เราเห็นภาพแบบไม่ได้เซ็นเซอร์

ควรจะมีอนาคตที่ สดใส ควรจะได้เติบโต น่ารักมากจริงอืมจริงค่ะแล้วอยู่ในวัยกำลังน่ารัก
กำลังเติบโตอะแล้ว มาเจอกับเรื่องแบบนี้ครับ
คือชาวบ้านเขาบอกว่าเขาเห็นน้องสายฟ้า
ในลักษณะที่ถูกทำร้ายแบบนี้มามานานแล้วนะฮะ

เราได้คุยกับชาวบ้านในระแวกบ้านของน้องสายฟ้านะครับ
ล้วนแต่บอกว่าเคยเห็นเด็กเนี่ยถูกทำร้าย
คือไม่ใช่แค่บาดเจ็บธรรมดานะฮะ
เจ็บหนักก็มีนะครับทุกผู้ชมครับ

บอกว่าเคยเห็นน้องสายฟ้าอยู่ในสภาพ
ถูกทำร้ายจนหน้าตาบวมเขียว
แขนขานี่แบบบิดเบี้ยวเหมือนคนพิการ
ส่วนใหญ่น้องสายฟ้าจะถูกทำร้ายตอนกลางคืน

พ่อเลี้ยงก็คือนายปัญญาเนี่ยจะไล่เด็กไล่น้องสายฟ้า

ใครถามก็อ้างว่าเด็กถูกคุณสัย

ปวดแขนปวดตัวปวดหลัง
ขอมานอนในรถยนต์ที่จอดอยู่หน้าบ้าน ค่ะ

ชาวบ้านในระแวกบอกว่าจะเห็นน้องสายฟ้าก็ออกมาเล่นกับเพื่อนในชุมชนนั่นแหละนะ

น้องสายฟ้ามีอาการผิดไปอย่างเห็นได้ชัด
ซึมดูเศร้าไม่ร่าเริง

แขนขาแทบใช้งานไม่ได้

แขนขาหักมาสองสามเดือนแล้วก็ไม่ได้รักษา
ก็ปล่อยให้มันสมานเองจนบิดเบี้ยวหมด
บางทีชาวบ้านสงสารไม่รู้จะทำยังไง
ก็ซื้อขนมให้กินบ้าง
ให้เงินเด็กไปซื้อขนมกินบ้าง
นี่วันนี้เสียชีวิตซะแล้วฮะ แสดงว่า
เขาไม่ได้ตีเด็กตอนกลางวันเลย ตีตอนตี ตอนกลางคืน ทำไมถึง ก็ไม่ก็ตอนข้ามเขียว ตีตอนนั้นตอนวันเด็กมาเล่น มันไม่มีข้ามมาตานี่ก็เขียวตานี่ก็แดง
หัวก็ปูดหัวก็เขียว

มีมานานแล้ว อ่า
คือถ้าเราเราไม่อยากจะเข้าไปยุ่ง
จนเกิดความวุ่นวายหรือว่าลำบากใจเนี่ย
แจ้งหรือไปกระซิบบอกเจ้าหน้าที่ก็ได้นะ

เหมือนกับว่าจะมีอะไรผิดปกติแน่อะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
บางทีชะตากรรมของเด็กคนนึงหรือว่าน้องสายฟ้า
อาจจะไม่ต้องมาจบด้วยการเสียชีวิตอย่างนี้ก็ได้
ท่านผู้ชมครับเราก็พยายามตามหาคุณพ่อของน้องสายฟ้านะครับ
แล้วก็ทราบว่าบ้านของคุณพ่อของน้องสายฟ้า
อยู่ที่ซอยกรุงทนหกเขตคลองศาลกรุงเทพ
หลังนี้นะฮะคุณพ่อเนี่ยชื่อแซมนะอายุสี่สิบหกปีนะครับ
เป็นชาวอินเดียสัญชาติอินเดียนะครับพ่อแท้เลยนะฮะ
เป็นอาคารพาณิชย์สี่ชั้นสองคูหานะครับ
เราก็ไปที่บ้านแต่ว่าไม่ได้เจอคุณพ่อ
ก็ได้คุยกับเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านบอกว่า
ตอนนี้คือก็ไม่รู้ว่าคุณพ่อของน้องเนี่ยอยู่ที่ไหนเหมือนกัน
แต่ถ้าเจอก็จะแจ้งข่าวให้ทราบ
เราก็พยายามสอบถามว่าเออคุณพ่อเขาจะรู้เรื่องหรือยังว่าแหม
ลูกชายเนี่ยมันเกิดเหตุแบบนี้เกิดขึ้น
แต่คนในบ้านก็ยังไม่พร้อมให้ข้อมูลนะฮะ
มีเพื่อนบ้านของคุณพ่อของน้องสายฟ้าบอกว่า
พ่อของน้องสายฟ้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้
ที่คลองศาลกรุงเทพเนี่ยสิบกว่าปีแล้ว
ทำงานขายเพชรขายจิเวอรี่
ก็เคยอาศัยอยู่กับแม่ของน้องสายฟ้านี่แหละแล้วก็มีน้องสายฟ้าด้วย

ขี่จักรยานเล่นอยู่แถวนี้อยู่หน้าบ้านแถวนี้
ที่คุณชมพู่สลันพัฒน์ลงพื้นที่ไป

ก็เป็นเด็กร่าเริงสดใสอารมณ์ดีหน้าตาน่ารักทีเดียว

ตอนนั้นสายฟ้าเป็นยังไงบ้าง

ก็สบายดี อืมสบายดี
เขาเป็นเด็กผู้ชายน่ารักไหมคะหน้าตา

น่ารักน่าชังไหมป้าเห็น

เด็กเขาอยู่เด็กคนนี้เป็นเป็นคนยังไงบ้างเด็ก
หน้าเริง

ตำรวจตอนนี้ได้เจอกับคุณพ่อของน้องสายฟ้าแล้วนะฮะ

แล้วก็ได้สอบถามข้อมูลได้คุยข้อมูลกันเรียบร้อยแล้ว

พ่อของน้องสายฟ้าเองก็ตามหาลูกชายมาสองปีกว่านะฮะ

ก็สอดคล้องกับข้อมูลที่

เขาไปอยู่กินด้วยกันที่จังหวัดตราดได้สักสองปีกว่า

ตอนนี้คุณพ่อได้ทราบข่าวแล้วตำรวจแจ้งให้ทราบแล้วนะฮะ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมคะให้คุณผู้ชมไปดูภาพเมื่อช่วงค่ำอีกทีหนึ่ง

ออกจากนิติเวชโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรี
มาทำพิธีฝังตามหลักศาสนาอิสลามที่กุโบนะคะ

มีแม่ของน้องสายฟ้านี่นะคะ

แล้วก็มีคุณยายมาร่วมพิธี
แต่ว่าไม่ได้ตอบคำถามอะไรนักข่าว
และชาวบ้านมามุงดูเหตุการณ์กันเยอะมาก

ตีน้องไหมฮะ อะไรนะ เคยเคยตีลูกไหมสักครั้งหนึ่งเคยไหม เคยไหมคะ อยากบอกอะไรไหม เพราะว่าตอนนี้เหมือนกับว่า
สังคมกำลังตั้งคำถามว่าเราเราทำน้อง
อยากยืนยันความบริสุทธิ์ไหมคุณแม่
ใจทำด้วยอะไรมึงอะ ยายมันด้วยนะโกหกให้เราความเท็จ วัดหลวงใส่ จริงแม่แม่ ใจเย็น ขอไว้ทำไมทำกันไม่ได้วะเนี่ย ใจเย็นใจเย็น
เคยคุกขี่กับเด็กมาอยู่มาติดกันเลยอะ น่าสงสารเขาไหมอะน่า
หลังจากเสร็จพิธีฝังศพนะคะ
เจ้าหน้าที่อาจจะต้องนำตัวแม่ของน้องเนี่ย
ไปที่สพแหลมงอกอีกครั้งหนึ่งนะคะไปสอบปากคำ

แล้วก็จะต้องสอบปากคำเพิ่มอะค่ะ

คือสอบปากคำเมื่อคืนเนี่ยบอกว่าเคยตีลูกด้วยไม้แขวนเสื้อจริง
ไม้หักแล้วก็พามาชี้จุดที่เอาไม้ไปทิ้งก็เจอจริง

ก็เป็นภาพหลังจากที่เสร็จพิธีนะฮะ
พอเสร็จพิธีเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
นางนาริรัตน์แม่ของน้องสายฟ้าเดินออกมาจากมัศยิตนะฮะ
แล้วเนี่ยชาวบ้านก็ตามไป
บางคนถึงขั้นจะไปถึงตัวเลย

ก็ต้องรีบหอบข้าวหอบของขึ้นรถ
รายงานบอกว่านี่คือรถตำรวจที่มารับตัวไปนะฮะ
เพราะว่าต้องไปสอบต่อเจ้าหน้าที่

ว่าตกลงแล้วจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องอย่างไรนะครับ
แต่อาจจะเป็นมุมหนึ่งที่ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาก็เห็นมาตลอด
ใช่ค่ะ แล้วตอนเกิดเหตุวันแรกก็เหมือนกับพยายาม
สุดท้ายนายปัญญาพ่อเลี้ยงก็ยอมรับสารภาพ นี่ค่ะ สุดท้ายนายปัญญาพ่อเลี้ยงเป็นผู้ต้องหาคนเดียวก่อนในเวลานี้นะคะ

รอสอบปากคำแม่เพิ่มเติม